คุณผู้ชมฮะไปสำรวจตลาดกันหน่อยนะช่วงนี้คือหน้าแรง
ผักผลไม้บางอย่างก็จะแพง และอย่างใกล้ปีใหม่แล้วใช่แพง ขึ้น
มันอาจจะมีการขึ้นราคาดังนั้นจะไปจับจ่ายซื้อของ
มาฉลองช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยนับเงินในกระเป๋าตังค์ก่อน
คุณรีบบอกราคาเลยนะเพราะว่าอยากกะว่า
เดี๋ยวปีใหม่นี้อยากจะไปจ่ายตลาด
พาสำรวจตลาดสดกันหน่อยนะครับนี่ราคาผักที่ตลาดภาษีซุง
ในตัวเมืองชัยนาธนะฮะเพราะว่าสินค้าบางรายการ
มีการปรับราคาสูงขึ้นจากปกติอย่างมาก
เช่นพริกแกวหอมหรือพริกขี้หนูหรือพริกหอมในปัจจุบัน
ขายในราคากิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบ บาท จากเดิมเนี่ยสองร้อย บาทเท่านั้น
เพิ่มขึ้นมาตั้งห้าสิบบาทนะครับส่วนพริกแกวธรรมดา
กิโลกรัมละแปดสิบบาทจากเดิมหกสิบบาทนะครับ
และอีกรายการที่ราคาแรงไม่แพ้กันมะนาวจ้า
มะนาวช่วงนี้นะฮะราคาขึ้นจริงเพราะหน้าแรงไงคุณนะครับ
วันนี้ราคามะนาวไซส์ใหญ่ราคาพุ่งขึ้นไปถึงลูกละ สี่ถึงห้า บาทนะครับ
ส่วนแบบคละไซส์ขายที่ลูกละสองบาทคุณอาหารจานไหนไม่ใส่มะนาวบ้างเนี่ย
แทบจะไม่ค่อยมีอะ อย่าว่าแต่อาหารนะเดี๋ยวนี้เมนูน้ำใส่มะนาวทั้งหมดอะ
นั่นสิฮะส้มตำคุณขวัญเอาแบบไม่ใส่มะนาวไม่ใส่พริกดีไหม
ไม่ได้ ไม่ได้เลยนะครับเนี่ยแม่ค้าผักเปิดเผย
บอกสาเหตุที่ราคาพริกหอมแล้วก็พริกแล้วก็มะนาวปรับราคาขึ้นแน่นอนนะครับ
ก่อนหน้านี้มีผลกระทบจากเรื่องของน้ำท่วมสวนผักได้รับความเสียหาย
ส่วนช่วงนี้เอามาหน้าแรงอีกนะฮะผลผลิตก็ป้อนตลาดได้น้อยลงนะครับ
ส่วนผักสดในตลาดรายการอื่นอย่างต้นหอมวันนี้ก็ราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาท

ผักชีในกิโลกรัม๑หกสิบบาทจากเดิม๑สี่สิบบาท
ตั้งโอตั้งโอนะก็เพิ่มขึ้นกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจากเดิมหนึ่งร้อยบาท
แล้วก็ยังมีแนวโน้มว่าผักอื่นจะปรับขึ้นอีกในช่วงปีใหม่นี้นะครับ
ส่วนที่โคราชนะฮะราคาผักสดในพื้นที่อำเภอพิมายนะฮะ

ผักชีลาวแต่ก่อนกิโลกรัมละสิบห้าบาท
ปัจจุบันจ้าราคากิโลกรัมละหกสิบบาท

ใช่ฮะเกษตรกรผู้ปลูกผักชีลาวบอกว่า
ช่วงนี้ใกล้เทศกาลปีใหม่ทำให้ราคาผักหน้าสวนเนี่ย

ทีนี้พอเป็นราคาหน้าแผงก็ปรับขึ้นเหมือนกันนะครับ
ส่งผลดีนะต่อใคร
ต่อเกษตรกรที่ได้เงินต้นทุนมา
แต่ว่าอาจจะไม่ส่งผลดีต่อผู้บริโภคนะครับ